ไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่ถนนนาคนิวาสค่ะ

มีร้านซีฟู้ดริมทางที่รสชาติอาหารจัดจ้าน
ตามแบบฉบับของอาหารใต้เลยคุณผู้ชม
กับร้านที่มีชื่อว่าอีททะเลใต้จ้า
ยอดขายต่อวันเขาอะ สี่ถึงห้าหมื่นบาทเลยนะจ๊ะ

เป็นหญิงแกร่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ประสบความสำเร็จแบบนี้

และนี่ก็คือร้านอีททะเลใต้
อีกหนึ่งร้านเด็ดที่ตั้งอยู่บนถนนนาคนิวาสเขตลาดพร้าว

และพอตกเย็นก็จะเปลี่ยนเป็นร้านอาหารทะเล
ที่อัดแน่นไปด้วยความอร่อย

จากประสบการณ์ที่เคยเปิดร้านมาแล้วถึงสิบสามปี
แต่ก็ต้องมาเจอกับพิษโควิด
จนเพิ่งจะกลับมาเปิดใหม่ได้ไม่ถึงปี
ด้วยฝีมือของแม่อีทคนเดิม
ที่รับรองว่ารสชาติเนี่ยยังคงเด็ดไม่เคยเปลี่ยน

เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
มาเลยค่ะแม่อีทสวัสดีค่ะ

นี่คือวัตถุดิบหลักที่ร้านเลยใช่ไหมคะ

หลักเลยนะคะก็จะมีปลากระพงนะคะ
ไซส์ประมาณแปดขีดค่ะแล้วก็จะมีกุ้งขาวนะคะ

ส่วนหอยแมงผู้อบอย่างเดียวค่ะ

และที่บอกว่าทะเลใต้คือแม่อีทเป็นคนใต้ไหมคะ

แม่เปิดร้านมานานแค่ไหนแล้ว

แต่ว่าก็คือปิดไปช่วงโควิดด้วยเหรอคะ อันนี้คือปิดไปเลย ใช่ค่ะ

เขาบอกว่ารายได้ก่อนช่วงโควิดนะ สี่ถึงห้าหมื่นบาทต่อวัน ใช่ค่ะ

มาจากย่ามาจากพ่อแม่สอนมา
ต่อกันมาหนูบุกมาถึงร้านทั้งทีอย่างเงี้เดี๋ยวขอเข้าครัวกับแม่อีทหน่อย
วันนี้ขอเมนูขายดีอันหนึ่งค่ะเอาอะไรดีแม่

รีบขอเคล็ดลับกันเลยนะครับน้องใบตอง
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมก่อนก็คือ

โดยวัตถุดิบก็จะมีตะไคร้ ข่า ขมิ้น
พริกไทยดำพริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดา
ตำทุกอย่างรวมกันให้ละเอียด
หลังจากนั้นใส่กะปิแล้วก็ตำต่อจนเป็นเนื้อเดียวกัน
ก็พร้อมที่จะนำมาทำคั่วกลิ้งกุ้งสับได้แล้วล่ะครับ
ต่อไปก็จะต้องมาเตรียมวัตถุดิบหลักในการทำคั่วกิ้งกุ้งสับ
นั่นก็คือกุ้งแม่น้ำนั่นเองล่ะครับ
โดยที่แต่ละจานจะใช้กุ้งเป็นสดที่พักไว้ในตู้

ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
คืออันนี้คือกุ้งแม่น้ำใช่ไหมคะแม่ แปลว่าลูกค้าสั่งปั๊บก็ ใช่ค่ะ

จ้ะ เอาแล้วสี่ตัว

เสร็จปุ๊บเราก็เอามาแกะเนื้อมันออกนะคะ

อันนี้กุ้งอันนี้คือแกะก่อนแล้วค่อยเอาไปทำ

แต่เราไม่ไม่ต้องสับให้แบบว่าละเอียดยิบนะคะ
หั่นเป็นชิ้นจะได้เขียว

แล้วเราก็เอามาพักไว้ก่อนนะคะ

แปลว่าเขาจัดจริงรสจัดจริง

แล้วก็ตามด้วยเนื้อกุ้งสดที่เรา

เรียบร้อยค่ะ
แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคนค่ะไหน

ค่ะไปให้แม่อีทสอนกันค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้ก็มีเนื้อปลากระพงสด
หั่นแร่เป็นชิ้นครึ่งตัวนะคะ
ต่อด้วยเราเอาปลาใส่ลงไปเลยนะคะ
ช่วงระหว่างที่เรารอปลาเราก็มาทำน้ำสำหรับคลุกปลากันเลยนะคะ
เราจะใช้เครื่องแกงนะคะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ฝาเขียวประมาณครึ่งช้อนนะคะ
แล้วตามด้วยผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชา
แล้วก็น้ำตาลทรายอันนี้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ
แล้วเราต้องใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะคะ
อันนี้ปลาเราก็เริ่มสุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะ
เราก็ขึ้นมาพักไว้เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาที่เราทอดทิ้งไว้ได้เลยค่ะ

อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งเมนูจัดใส่จานได้เลยค่ะ
ปลากระพงทอดกรอบผัดพริกแกงใต้ค่ะ
ก็เรียกว่าเด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับ
สำหรับสองเมนูขายดีประจำร้านแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ซึ่งรสชาติจะจัดจ้านขนาดไหนให้น้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
เดี๋ยวแนะนำก่อนเมนูมีอะไรยังไงบ้างนะคะ
อันนี้ที่เราไปเข้าครัวกันมาก็คือคั่วกิ้งกุ้งสับ
นี่จานนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาท

ไม่สามารถแบบกินเปล่าได้ดูจากสีและรสชาติความจัดจ้านนั้น
อืมกุ้งคือสดมาก

พริกแกงใต้ที่มันมีความเผ็ดจัดจ้าน
แล้วที่สำคัญนะหัวกุ้งเนี่ยที่ไปทอดมาค่ะ
ในนี้มันมีมันกุ้ง
เราสามารถแทะแงะคลุกข้าว
รสชาติอธิบายสั้นร้อยจังหู
ต่อด้วยอันนี้เลยที่แม่ทำให้ดูก็คือ

เจ็ดสิบบาททุกคน อืม อันนี้ก็อร่อยอะ
พอมันเป็นปลากระพงทอดกรอบอะเนื้อมันแน่น
แล้วพริกแกงเขามีแบบความแบบเผ็ดร้อนจัดจ้าน
หอมเครื่องสมุนไพรในพริกแกงเขาอะ
ต่อที่นี่แกงส้มปลากระพง

รสชาติก็คือจะมีความแบบเปรี้ยวเค็ม
แล้วก็เผ็ดกลิ่นไม่คาวเลย
พริกแกงอร่อยมากน้ำแกงอร่อยมาก
ต่อที่หมึกนึ่งมะนาวสองร้อยยี่สิบบาท

มันสุกกำลังดีทุกคนจะไม่เหนียว
มันจะยังสดยังกรอบอยู่
มันมีความหอมมะนาวเปรี้ยวนำเผ็ดตาม
โอเค เมนูสุดท้าย
หอยหวานเผา ด้านหน้า หนึ่งร้อยหกสิบ บาทจ้ะ

เนื้อเด้งเนื้อกรุบคือน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
รสชาติจัดจ้านจะบอกเลยว่าเขาเป็นอาหารทะเล
รสจัดแบบสไตล์แบบใต้
เพราะฉะนั้นมาแล้วถ้าชอบอาหารใต้
อยากให้ลองสั่งเมนูต่างเหล่านี้อร่อยเด็ด
รสชาติจัดจ้านขนาดนี้เรียกว่าสาวกอาหารใต้
ก็คงจะยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจ
แต่เห็นร้านของแม่อีททั้งอร่อยทั้งขายดีแบบนี้

อีทก็เคยต้องฝ่ามรสุมชีวิตมาหลายต่อหลายครั้ง

ที่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น
แล้วอะไรที่ทำให้ผู้หญิงแกร่งคนนี้
ก้าวผ่านอุปสรรคต่างมาได้

คือก่อนหน้านี้ต้องขออนุญาตแม่อีท
เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ

ซึ่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคนใช่ไหมแม่
แล้วคือตอนนั้นน่ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ที่ทำให้เราจะต้องมีการแยกทางกันไป
เขาจะเป็นคนเหมือนกินเที่ยว
กินดื่มเที่ยวตามสไตล์ผู้ชายทั่วไปนะคะ
จนกระทั่งมามีล็อกตรงเนี้ย

พอมันมาอยู่ใกล้กับทะเลาะกับพี่สาว

ทางร้านข้าวแกงนี่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นสองคนพี่น้องก็พากันไปแจ้งความ

เรามีความรู้สึกว่าความปลอดภัยของพี่สาวเรา

หนีหนีออกไปเพื่อไม่ให้เขาเห็น

ให้เขาสามารถเจอตัวเราได้

อยู่ได้ประมาณสักเดือนสองเดือน

หลังจากนั้นก็คือมารู้อีกทีคือตั้งคัน

พอมันมีลูกมันก็มีความรู้สึกว่า

แล้วก็หลังจากนั้นก็คือคลอดลูกเสร็จ
มีพี่ชายคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนของสามีนั่นแหละ
เขาก็แนะนำว่าเออมันมีร้านแบบเนี้ย
เป็นร้านอาหารซีฟู้ดข้างทางลงทุนไม่เยอะ

ก็แบบในความที่เราว้าวุ่นอยู่ตอนนั้น

การที่จะไปเปิดร้านเนี่ยคือแม่ไม่ได้มีต้นทุนเลยนะ

เปิดร้าน ซีฟู้ดข้างทางค่ะวันแรกขายได้ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาท
เปิดได้ประมาณสองสามเดือนหมดหนี้ ตอนนั้นก็ยังยังอยู่กับ

ก็เปิดไปประมาณสักสามสี่ปี

ก็เลยกู้เงิน

ตอนนั้นกู้ไปประมาณ สามสี่ แสน
เปิดไปอีกเดือนสองเดือนเริ่มมีปัญหาอีกแล้ว

แม่ก็เอาเงินส่วนตัวละทีนี้ อีก อ่า
สี่ห้าแสนอะเอาไปหมุนค่ะ

ที่ดินแม่พ่อแม่ที่บ้านเจ็ดแปดแสนนะคะ

จุดที่พีคจริงมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องการเงิน

ทีนี้เราไม่ได้เมาไปไหนเลยเมาในร้านตัวเองค่ะ

ก็อยู่ด้วยกัน ถูกต้องเอ่อมันมีอยู่วันหนึ่งที่แบบว่า
เมากลับมาเตะข้าวเตะของในห้อง

การทุ่มทีวีอะมันไม่ได้แบบว่า

สะดุ้งตื่นขึ้นมานอนสั่นนี่
ร้อง กรี๊ดกรี๊ด แม่แม่แม่ เงี้ยเหรอ ตกใจอะเด็ก

อุ้ม ลูก เข้าไปอุ้มลูก โอบลูก

ตกลงว่าเอ้ยเราไปต่อไม่ได้นะ

แล้วก็หนี้สินทั้งหมดเราขอรับผิดชอบเอง

แม่คิดว่าแค่เงินน่ะฉันฉันรับผิดชอบ เอง หาได้

อิสรภาพแลกกับ ความรู้สึกของลูก

ส่วนหนี้ทั้งหมดเกือบสองล้านเนี่ย

ถอะไรอะไรทั้งหลายแหละ ทุกอย่างขาย ขายเพื่อโปะหนี้บางส่วน ขาย
เพื่อตัดออกไปตัดออกไปก็จะเหลือกลับมาอยู่ที่แปดแสนกว่าบาท
ที่มันเป็นหนี้ก้อนแบบว่าต้องจ่ายจ่ายเงินสด
จ่ายไปเรื่อยประมาณกี่ปีได้แม่
ก็ประมาณ สามสี่ ปีอะเงินแปดแสนกว่าบาทหมด

เพิ่งจะกลับมาเปิดได้ประมาณ สองสาม เดือน
อะไรที่เป็นกำลังใจสำคัญ
ที่ทำให้แม่ผ่านทุกอย่างมาได้ในวันนี้ค่ะ

ชีวิตนี้อยู่เพื่อลูกและครอบครัว
ทำทุกอย่างเพื่อลูกและครอบครัว

ไม่อารมณ์รุนแรง

แล้วก็ว่านอนสอนง่ายนะคะ
ไม่สร้างปัญหาไม่ทำอะไรให้เรารู้สึกว่า

ใช่ค่ะเรากลับรู้สึกว่าเราเราเป็นคนสร้าง

มีการแบบคุยกับลูกบ้างไหม
ว่าแบบกลัวลูกมีปัญหา
มันจะมีช่วงอารมณ์แบบว่าเหมือนลูกวัยของเด็ก

มีพ่อไปรับบ้างมีแม่ไปรับบ้าง

อาการเขาจะเหมือนแบบเงียบ

แต่ทำไมพี่ป้ายมีแต่แม่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

แม่ก็เลยรู้สึกว่านี่คือกำลังใจแบบสำคัญมาก
ที่ทำให้เราฝ่าฟันมาได้

อดทนทุกอย่างเพื่อเขาคนเดียว